ชั่นสี่ทีวี
รถแค่ติดฝนกลับบ้านช้า
ไม่รับโทรศัพท์แค่หกสายเท่านั้นเอง

ทนไม่ไหวบอกเลิกแฟนสาวอารมณ์ร้อนนะฮะ
พร้อมกับไปแจ้งความให้จับด้วย
หลังจากโมโหนะฮะที่กลับบ้านช้า
แล้วตัวเขาเองไม่ได้รับโทรศัพท์หกสายด้วยกัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ
มีรายงานนะครับว่าเว็บไซต์ออนไลน์สเตชั่นเนี่ย
ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่มีแฟนอารมณ์ร้อน
เมื่อหนุ่มลูกเพจคนหนึ่งนะฮะได้มีการโพสต์นะฮะ

และรถยนต์นะฮะที่ถูกกระเบื้องทุบด้วยนะฮะ
ได้มีการระบุนะครับว่าเป็นฝีมือของแฟนสาวของเขาเป็นคนทำ
เนื่องจากไม่พอใจนะฮะที่ตัวเขาเองเนี่ยกลับบ้านช้า
และไม่ได้รับโทรศัพท์หกสายด้วยกัน

ขณะไปเที่ยวกับลูกค้าจนทำให้ถึงกลับบ้านเนี่ยเกือบเช้า

แต่มันต้องมันต้องไปดูแลลูกค้าก็เข้าใจ
แต่ถึงเช้าเลยเหรอการดูแลลูกค้า
ถึงพี่ จริงทั้งนี้
เว็บไซต์ออนไลน์เซชั่นนะครับได้มีการรายงาน

เฉพาะเกมเพลชั่นสี่ของรักของห่วงของเขาด้วย
ที่อยู่ในสภาพเละนะฮะ

ทีวีจอแตกในสภาพซ่อมไม่ไหว

หลังเกิดเหตุหนุ่มรายนี้ได้ขอเลิกกับแฟนสาวทันที

ต่อเจ้าที่ตำรวจนะฮะสพแม่ปิง
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมดจากแฟนสาวตัวเอง

ตนเองก็มีส่วนผิดที่ไม่รับโทรศัพท์

พร้อมมีการแนะนำให้อดีตแฟนสาวนั้นไปพบจิตแพทย์ด้วย

ตัวเองเคยเจอเหรอ

มันผ่านมาหลายสิบปีแล้วเธอจะมันจะเก็บกฎอะไรก็จะหนาหรอก

มันก็มีบ้างมันก็ติดอยู่ในใจแบบ

โอ้โหเละเละหมดทุกอย่าง
ตั้งแต่เพดานยัน ไม่แต่ผมบอกเลยนะ

ต้องเข้าใจนะ กลับบ้านตีห้าเนี่ย

แล้วก็มีการไปแอบอ้างว่าอยู่กับลูกค้าเนี่ย

แฟนเหรอ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีห้าเนี่ยไม่รับโทรศัพท์ เออทำไมไม่บอก
ไม่เป็นห่วงแฟน โอ้ยตายจะรับโทรศัพท์ซะก่อนเวลาที่มี
ตามบางทีเธอก็ ดัดจริต พอกันแหละ ไม่รับไม่รับ แบตหมดเดี๋ยวแบตหมดแล้วเขาโทรติดได้ไง ปิดไปเลย ผมไม่ได้ชาร์จแบต มันผมไม่ได้ปิดแบตหมดไปเอง อย่าเปิดโทรศัพท์แล้วให้เขาโทรเข้ามาแล้วก็อ้างว่าไม่ได้ยิน คุณปิดไปเลย มันไม่เกี่ยวกัน ไม่มีแบตอีบ้าเขามี power bank ไม่เออ

ดูแล เธอพูดอย่างนี้เทคที่ไหนมันเปิดถึงตีห้าเจ๊งนะ เขาจะโดนปิดอารมณ์เดียวกับผมเลย
โนซ่าโนซ่าโดนอะไรจ๊ะ

อย่างนี้ตีสามตีสี่อะไรอย่างนี้

เคยยังไงอีก ผู้หญิงเนี่ยชอบคิดมาก
ผมเนี่ยนะคุยโทรศัพท์กับโบ๊ทวิบูลนัน
กำลังคุยเออว่าไงเป็นไงเดี๋ยวไปหานะเนี่ย

เป็นที่เขียบุหรี่อันเท่านี้

เคยเห็นผ้าม่านที่เขาใช้ผ้าม่านรูดอย่างนี้ไหมแล้วปิดอย่างนี้ไหม

เขาเอาสายผ้าม่านดึงขวางหน้าผมปาดหน้าปึ๊บ

ไอ้ไอ้ได้ผ้าม่านที่มันรูดอย่างนี้
กำลังจะวิ่งออกมันดึงตัดหน้าอย่างนี้เลยนะ

ใช้อาวุธที่หาได้ในบ้านคุณนายเมเฟื่องเคยเล่าว่าไงรู้ไหม บอกว่า
มันผ่านไปแล้วตอนนี้ผมเป็นคนใหม่เป็นคนดี

จำไว้ว่าปิดโทรศัพท์แล้วบอกแบตหมด

ผู้หญิงเขายิ่งโทรว่ายิ่งไม่รับยิ่งเดือด

แล้วก็ไปหาโทรศัพท์ของคนอื่น

เออแบตพี่หมดนะแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยคุยกันนะ

นี่เรื่องจริง โอ้ตีเจาะหัวเจาะนี่เลย เธอเคยโดนรองเท้าด้วยไม่ใช่เหรอ รองเท้าส้น
เขาเอาไปเครื่อง เหมือนตอนนั้น เหมือนตอนนั้นนางเอกใครวะ เดี๋ยวก่อน ผมจะบอกให้
โโหตีเจาะหูเจาะนี่เลย
ส่วนอื่นบนใบหน้าผมจะเป็นยังไง